ไปดูอุบัติเหตุนะคะที่จังหวัดพยาวค่ะ
พระเนี่ยท่านก็ขับรถกระบะไปด้วยกันสี่รูป
แต่ว่ารถกระบะเสียหลักนะคะพุ่งไปชนกับต้นไม้ข้างทาง
ส่วนอีกสองรูปบาดเจ็บสาหัสค่ะ
สาเหตุเป็นเพราะพระท่านจะขับรถไปส่งพระอีกรูปหนึ่ง
ทางมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน ที่สำนักปฏิบัติธรรมม่อนพระนอนจักรี ที่อำเภอภูกามยาว
จังหวัดพยาว คณะสงฆ์ญาติก็ช่วยกันนำศพพระสงกราน
ชยวุฒโธตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรม
พิธีสวดเริ่มตั้งแต่คืนวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะคะ
มีไปจนถึงวันที่หกส่วนวันที่เจ็ดจะทำพิธีชาปนกิจ
พระสงกรานมรณภาพจากอุบัติเหตุรถกระบะที่นั่งไป
ไหลตกข้างทางไปชนต้นไม้ค่ะทำให้มีพระที่นั่งไปด้วย
มรณภาพไปสองรูปบาดเจ็บสาหัสสองรูปนะคะ
พระเกติคุณแจ่วศรีก็เป็นสหายของพระสงกรานเนี่ยค่ะ
ก็ญาติก็นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดพระนอนจากศรีวรวิหาร
จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ นางปรางอนงโพสีก็บอกว่า
สาเหตุก็คือพระสงกรานเนี่ยนำรถของสำนักปฏิบัติธรรมไปใช้
ก็อาสาไปส่งคณะพระเพื่อจะกลับไปยังต่างจังหวัด
ขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองพยาวแต่ยังไม่ทันถึงจุดหมายปลายทาง
มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ พระคุณเจ้าได้ไปออกงานปริวาสที่ตากค่ะ
ทีนี้ท่านไปปริวาสเสร็จแล้วท่านก็กลับมาที่ม่อนพระนอนนะคะ
พอดีก็มีพระจากที่สิงห์บุรี ท่านได้ตามมาด้วย
ทีนี้ณวันนั้นพระคุณเจ้าที่สิงห์บุรีท่านจะเดินทางกลับอะค่ะ
ก็โดยญาติโยมวันนั้น คณะกรรมการไม่มีใครว่าง
พระคุณเจ้าก็เลยรับอาสาว่าจะพาไปตีตัวแล้วส่งรถกลับ
ในวันเกิดเหตุนะคะพระอดุลวิทย์ปัญญาขับรถกระบะฟอร์ดสี่ประตู
สีบรอนเงินคันนี้นะคะของสำนักปฏิบัติธรรมม่อนพระนอนจักรี
ไปส่งพระรูปอื่นที่ตัวเมืองโดยมีพระเริกมีชัยทองดีนั่งคู่ไปด้วยค่ะ
พระสงกรานและพระเกียรติคุณนั่งอยู่เบาะหลังนะคะ
พอมาถึงถนนสายพยาวป่าแดดช่วงหลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง
รถเสียหลักค่ะ แล้วก็พุ่งไปชนหลักข้างทาง
แล้วก็พุ่งลงไปอีกไปชนต้นไม้
พระสงครานและพระเกติคุณนั่งอยู่ด้านหน้ามรณภาพนะคะ
ส่วนพระสองรูปอาการสาหัส ถูกแรงอัดติดคาอยู่ระหว่างคอนโซลและเบาะนั่งอะค่ะ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้นำรถยนต์ที่ประสบเหตุไปเก็บไว้ที่สภ.ภูกำยาว
สภาพรถก็คือโอ้โหด้านหน้ายุบไปเลย
กระจกหน้าแตกกระจกข้างแตกละเอียด

คือรถคันนี้คุณผู้ชมเสียหายทั้งคัน
สาเหตุคาดว่าน่าจะหลับในนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยการเบรกเลย
คือพุ่งตกข้างทางแล้วก็ไปชนต้นไม้เลยไม่ได้เบรกเลยเนี่ยค่ะ